ขีดการเขียนในที่สาธารณะโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยว
และไปขีดเขียนบนหินที่ชายหาดคุณ
แต่ข้อความมันอาจจะเป็นเหมือนน้ำพึ่งหยดเดียวเลยนะ
คุณผู้ชมฮะนี่ที่ภูเก็ตตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะแล้วครับ
แต่นี่มันมีคนไปเขียนบนหินหินธรรมชาติที่อยู่ตรงนั้น
และข้อความคุณอย่างที่บอกคืออาจจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวได้
หินก้อนนี้อยู่ที่ชายหาดในทอนในพื้นที่หมู่สี่ตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวบางชาติที่พบเห็น
ก็แสดงการไม่พอใจโวยวายถึงข้อความที่เขียนขึ้นแหละฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะเขียนข้อความประจานผู้นำของชาติอื่นบนโขดหิน
เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในพื้นที่
คุณผู้ชมมันมีสองประเด็นนะ
ก็คือเหมือนการทำลายทรัพยากรธรรมชาติถูกต้องไหม

เวลาเราไปเที่ยวไหนแม้ว่าจะไปขีดเขียนอะไรก็ตาม
หินตามผาเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับแต่อันนี้โอ้โห
เหมือนฉีดพ่นอะไรใหญ่แบบนี้เลยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของผู้นำบางประเทศเขานะฮะ
เบื้องต้นได้มีการแจ้งไปยังสพสาคูแล้วก็อุทยานสิรินาฏ
เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ลบข้อความสีน้ำมันออกจากโขดหิน
ว่ามือดีน่าจะแอบเข้ามาเขียนข้อความช่วงกลางคืนประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับ
หลังเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดเดินปิดหาด
เพราะว่าจริงตรงนี้มันเป็นห่างจากจุดตรวจของไลฟ์การ์ด

คุณผู้ชมก็นี่ครับไปไหนมาไหนอย่าไปสลักชื่ออะไรไว้นะ
คุณอริยานะน้ำแข็งบวกอะไรไม่ได้